ที่จังหวัดลบบุรีกันหน่อยนะคะคุณแม่ค่ะพาลูกชายอยู่ชั้นมหนึ่งมาร้องขอความเป็นธรรมกับคุณเอกพบ
เจ้าของเพจสายไม้ต้องรอดบอกว่าลูกชายเนี่ยถูกรุ่นพี่บังคับให้สูบกัญชา
จนถึงขั้นน็อกหมดสติต้องปั๊มหัวใจ
แล้วพอไปแจ้งเรื่องนี้กับโรงเรียนเหมือนโรงเรียนเนี่ยไม่ค่อยรับผิดชอบ
แถมยังพูดในธรรมนองว่าลูกชายนี่แหละเป็นคนไปชวนรุ่นพี่สูบ
ในขณะเดียวกันรุ่นพี่ก็มาข่มขู่ลูกว่าให้ยอมรับว่าเขาเป็นคนชวนรุ่นพี่สูบเอง
แม่บอกแม่มีคลิปมาร้องขอความเป็นธรรมด้วย

แล้วลูกไม่ไหวอ้วกแตก
ต้องเอาลูก มานอนกับพื้นนะคะ ริมถนน
ลูกแขนขาไม่มีแรงค่ะแล้วก็วูบไปเลย
อาการไม่ดีขึ้นเลยทางโรงเรียนก็ไม่สนใจ
ที่หนูถ่ายคลิปเอาไว้อันนี้ไว้เป็นพยานนะคะ ไว้เป็นหลักฐาน
เพราะหนูก็ไม่รู้ว่าทางโรงเรียนมันจะยังไงมั่ง
เนี่ยค่ะแม่บอกคลิปนี้ถ่ายเจ็ดกุมภาพันธ์
ใช้เป็นหลักฐานว่าลูกมีอาการข้างเคียงจากการสูบกัญชา
หลังถูกนักเรียนชายรุ่นพี่ชั้นมสามบังคับให้สูบในห้องน้ำ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั้งที่น้องเนี่ยรักษาอาการในโรงพยาบาลมาห้าวันแล้วนะคะ
ส่วนในคลิปเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างรักษาตัวในโรงพยาบาลโคกสำโรงค่ะ
แม่เนี่ยเอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
พอสูบกัญชาเข้าไปเนี่ยถึงแม้จะได้รับการรักษาจากแพทย์
แต่น้องก็มีอาการเวียนหัวช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเนี่ยค่ะ
ทีนี้แม่เนี่ยพาลูกชายพร้อมหลักฐานมามอบให้กับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ

เขาปวดท้องก็เลยไปเข้าห้องน้ำ

เจอรุ่นพี่มสามสองคนสูบกัญชาอยู่
เขาถูกบังคับให้สูบจนสำลักไปสองครั้ง
ต้องออกไปอ้วกข้างห้องน้ำแล้วกลับขึ้นไปเรียน
แต่ระหว่างเรียนเนี่ยอยู่ก็มึนงง
ร่างกายอ่อนแรงแล้วหมดสติวูบไปเลย

ตอนที่ครูกำลังปั๊มหัวใจเขาอยู่อะค่ะ
แล้วก็พาส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียน
น้องบอกว่ายืนยันว่าน้องเล่าความจริง
และที่ผ่านมาโรงเรียนไม่เคยติดต่ออะไรมาเลย
ตอนที่โรงพยาบาลไม่มีไม่มีแม้แต่จะมาเยี่ยมไม่มีแม้แต่จะถามเลย
ถ้าเกิดแม่หนูไม่โทรไปเร่งเขา
ว่าเออเด็กเป็นอย่างนี้นะได้คืบหน้ายังไงมั่ง
ถ้าเกิดอย่างนั้นหนูว่าหนูก็ไม่ได้อะไรเลย
แม่บอกโรงเรียนแค่ส่งกระเช้าแต่ไม่ติดต่อหา
แค่นั้นแม่บอกแม่ยังไม่โกรธนะ
ที่แม่โกรธคือโรงเรียนบอกว่า
ลูกแม่เป็นคนซื้อและสูบกัญชาเอง
ทั้งที่ก่อนหน้านี้โรงเรียนบอกแม่ว่า

ลูกเธอเป็นคนซื้อและสูบและชวนรุ่นพี่สูบ
เขาบอกว่าเขามี

ทำไมถึงแบบว่าตอนนี้

ไม่เคยได้มาพูดคุยถามอาการของลูกหนู

นี่เขาบอกว่าเพราะถึง

แม่ถูกข่มขู่

ส่วนช่วง

หน่อยสิ

น้องก็กดกดไล

ละเอียดทั้งหมด ยังไม่ได้คุย